คุณผู้ชมค่ะทีนี้เรามาดูการประเมินของฝ่ายความมั่นคงกันหน่อย
ว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
วันอันตรายโค้งสุดท้ายก่อนออกเสียงประชามติ
ฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เฝ้าระวังเพื่อให้วันที่เจ็ดสิงหาคมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แม้จะมีความพยายามจากคนบางกลุ่ม
มุ่งหวังทำให้เกิดภาพบางอย่าง
แต่โดยรวมยังเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย
และไม่เกินกว่าระดับที่ประเมินไว้
โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยฝ่ายความมั่นคง
ฝ่ายปกครองเป็นหลักในการควบคุม
ซึ่งจะมีกองกำลังรักษาความสงบเป็นเครื่องมือ
หากมีความจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนตามสถานการณ์
ฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่ามีเพียงสองปัจจัยที่ส่งผลต่อการออกเสียงประชามติ
คือปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวกับสภาพลมฟ้าอากาศ
และสภาพพื้นที่ของการเดินทางออกมาลงคะแนน

แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงเป็นห่วง
เพราะสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือปัจจัยภายใน
ที่เกิดจากความไม่เข้าใจในข้อมูลและเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
ความหลากหลายของกฎหมายบางตัวที่มีความเข้าใจยาก
ส่งผลกระทบต่อการออกมาลงคะแนน
แต่ยังเชื่อว่ายังคงมีประชาชนไม่น้อย
ที่ต้องการออกมาแสดงพลังของการออกเสียงประชามติ
แต่ไม่ว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร
คณะรักษาความสงบแห่งชาติก็คงทำได้เพียงแค่ยอมรับ
ในการตัดสินใจของประชาชนเท่านั้น

เพราะจะมีความพยายามนำเอาสถานการณ์ในพื้นที่

ซึ่งจากทางการข่าวยอมรับว่ามีนักการเมือง
พยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวในพื้นที่

รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เรียกประชุมด่วนวางมาตรการรักษาความปลอดภัย
เพื่อกำหนดวิธีการรักษาความปลอดภัย
และดูแลพื้นที่ระมัดระวังการลักลอบเผาทำลายสถานที่ราชการ
หรือสถานที่ที่จะใช้เป็นหน่วยลงคะแนนเสียงประชามติ
หลังจากวันก่อนมีการพ่นสีและเขียนป้ายข้อความ
ก่อกวนและขัดขวางการลงประชามติ
รวมทั้งเหตุระเบิดใน สาม จุดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อสองวันก่อนเขามีเรื่องอะไรพ่นสีตามถนนบ้างตามป้ายบ้างอะไรเขาเขียนเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาคใต้ไหม เกี่ยวรับไม่รับรัฐธรรมนูญเพราะนั้นการเมืองทั้งสิ้น แล้วใคร
ที่มีปัญหาทางการเมืองอยู่ที่ใต้มีอยู่แล้วเนี่ย
ขณะที่การข่าวจากฝ่ายความมั่นคงยังพบว่า
มีความพยายามที่จะก่อเหตุเพื่อสร้างความหวาดกลัว

ใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนประชามติ

คสชและนายกรัฐมนตรี
จะออกมายืนยันเสียงหนักแน่นว่า

แต่การเฝ้าดูสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที

และการเดินหน้าต่อของรถแมพของรัฐบาลบิ๊กตู่
แบบทุกลมหายใจเช่นเดียวกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน